เอาไปดูส่องหัวใจของวงการลูกทุ่งกันบ้างดีกว่าคนนี้นะคะ
เต๋าภูสินคือเขาแอบเห็นว่ากลางกองถ่ายด้วยนะ
แอบกุ๊กกิ๊กจุ๊กจิ๊กนะนี่เลยกับข้าวทิพย์ธิดาดอยคุณผู้ชมค่ะ
ดาดินสิคุณธิดาดินถูกต้องคุณผู้ชมนี่นะ
มีหยอกมีแซวจนหลายคนชงให้เป็นแฟนกันนะคะ
งานนี้ค่ะข้าวทิพย์นะคะก็เรียบร้อยเขาซะเหลือเกินนะจะว่าอย่างไร
เขาแซวกันว่าพี่เต๋ามาจีบจริงไหมคะ

ไม่น่าจะใช่นะคะเป็นเพื่อนกันจริงๆเป็นเพื่อนกัน

พูดล้อแล้วก็เหมือนกับพูดคำแรง
ให้เราด่าเราก็ด่าไปแล้วเขาก็ไม่โกรธเลยประมาณนี้

โอ้ต้องไปถามเขาเนาะน่าจะไม่ละค่ะเป็นเพื่อนกัน เอาเป็นเพื่อนกันฝ่ายหญิงก็ บอกงี้ไป ก่อน เออ อาจจะเขินๆนิดนึงนะ คะงานนี้พี่แจ๊กกะรีนของเราก็เลย เขา เรียบร้อยไ งฝ่ายหญิงอะ อืม
ไม่รอช้านะคะ ขอคว้าแขวนลูกทุ่งคนหล่อนะคะ เต๋าภูสินค่ะ มาถามทันทีว่าเออกำลังตามจีบสาวข้าวทิพย์อยู่จริงหรือเปล่า

อะไรครับ บอท่านมี ไผ่วามีบอท่านยังไม่มีครับ มีแฟน

จีบโหลดมันก็โสดอยู่ตัว

รุ่นพี่รุ่นน้องที่แกรมมี่โกด้วยกัน

นี่แหละแหมเซียมเขารักกัน นี่คนพี่แจ๊คน่าจะเกิดปีชงนะ
ก็ลุ้นกันไปแล้วกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยยัง
อยู่เป็นคู่จิ้นให้แฟนแบบฟินเล่นไปก่อนละกัน